เห็นกันแบบชัดเลยคุณผู้ชมค่ะ

ของดีของไทยดังไปไกลระดับโลกไม่เกินจริง
ก่อนหน้านี้ศิลปินหลายคนเขาเอาอาหารไทย

ล่าสุดโทนี่จาหรือว่าคุณจาพนมยีรำของเรา
ขอเสนอวัตถุมงคลรุ่นดังพาโกอินเตอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักนะทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศกันด้วย
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือโฉมหน้าของ
รพระพรมหนึ่งหกแปด วัตถุมงคลที่ พี่จา พนมเป็นประธานจัดสร้างขึ้นโอ้โห สวยมากเลยอะ
จากความตั้งใจที่จะใช้วัตถุมงคลนี้เผยแพร่วัฒนธรรมค่ะ
และพุทธศิลป์ไทยให้ไปทั่วโลก
อยากจะให้คุณผู้ชมดูความงดงามขององค์พรพระพรมหนึ่งหกแปดนี้กันนิดนึง
คุณผู้ชมสังเกตดีนะท่วงท่าไร่รำที่เห็นเนี่ย
แรงบันดาลใจมาจากท่าประถมเทพพนมพรมสี่หน้า
และท่วงท่าจะวิชามวยไทยที่สืบทอดโดยครูบาอาจารย์ค่ะ
ถ้าสังเกตบนเสียงของพรพระพรมดีๆคุณผู้ชมดูเลย
ดูตามเลย ค่ะ จะมี องค์พระพุทธนะเล็กๆตั้งอยู่ค่ะบนเศียรด้วยนะ
สวยงามมากเลยค่ะซึ่งถ้าเป็นพระพรมที่เราคุ้นตาอาจจะไม่มีแบบนี้นะคะ
แล้วที่เราสนใจเป็นพิเศษก็คือเลขหนึ่งหกแปดก็คือชื่อรุ่นนี่แหละ
ชื่อนี้จะบอกเลยว่ามันมีความบังเอิญซ่อนอยู่ หลายคนถามว่าทำไมต้องหนึ่งหกแปดล่ะพี่ ค่ะ
คือตอนที่พี่จาเขาบวชนะเขาใช้เวลาอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดวันพอดี
แล้วเลขนี้ยังตรงกับเลขมงคลของศาสตร์ทางจีนด้วยค่ะ
เรียกว่าทุกอย่างจัดสรรลงตัวจนพี่จาเองก็ขนลุกไปเหมือนกัน
ตอนสัมภาษณ์เมื่อวานนี้พี่จายอมรับเลยว่าตัวเองศรัทธาพรพระพรมหนึ่งหกแปดนี้มากๆ
หลายครั้งที่ไปทำงานต่างแดนใช้เวลาตั้งจิตตั้งสมาธิกับวัตถุมงคลนี้แหละ
อุปสรรคหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันมักจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเสมอค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาศัยความศรัทธาครับ

เวลาเราเจออุปสรรคเวลาเราเจอปัญหา
เวลาเราท้อเนี่ย เราไม่สามารถพูดกับใครได้เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรับรู้สิ่งตรงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
ผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคผ่านขวากน้ำมา
ตลอดเวลาที่เราเจออุปสรรค
จนไปถึงเป้าหมายของเราแต่เราต้องมีความตั้งใจ
แล้วก็มีความจริงใจแล้วต้องมีความศรัทธาตรงตรงนั้นด้วย
และนี่คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นมงคลกับรายการของเรามากเลยนะคะ
เราได้วัตถุเนาะ พรพระพรหมหนึ่งหกแปดมาด้วยคุณผู้ชม พรพระพรหม

สำคัญก็อย่างที่บอกเอาเงินไปสร้างวัดเนาะ
ค่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินรายได้ทั้งหมดไปพัฒนาบ้านเกิดด้วยนะคะ
แต่ที่จริงซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
หลายคนดังระดับโลกเขารู้จักกันแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลคุณแจ็คสันหวังอย่างนี้เออ
ก็มีติดตัวไปบูชาไว้เหมือนกันนะคะ